คุณผู้ชมว่าแล้วมาต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ

ขอมอบดอกไม้ในส

เพื่อมวลประชา

นางหาคารวาลนะคะหรือว่านางหาสุรชัยจันทิมาธรค่ะ

ปี เมื่อวานนี้นะคะเปิดโอกาสให้ทีมข่าวบุกเก็บบรรยากาศการซ้อมถึงบ้านค่ะ

ไม่ได้แค่เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามอะ

ทำไมฉันพูดเลขผิดอะหรือว่าเจ็ดสามเจ็ดห้าอะ
แต่ว่าใดคุณผู้ชมดูภาพก่อนนะคะ
คอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของศิลปินเพื่อชีวิตระดับศิลปินแห่งชาติค่ะ
นางงาสุรชัยนะคะหรือที่เรารู้จักกันดีนางงาคารวานค่ะ
กับคอนเสิร์ต เจ็ดสิบห้า ปีบริบูรณ์ สุรชัยจันทิมาธรค่ะ
ที่เตรียมขนเพลงฮิตที่หลายคนคิดถึงมารวบรวมให้ได้ฟังกันอีกครั้งค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะนางหาพร้อมศิลปินรับเชิญค่ะโอ้โหหล่อทั้งนั้น
คุณฮิวโก้ฮิวโก้จุลจักรเด้นะคะคุณเป้อารักษ์เนี่ยค่ะ
มาร่วมซ้อมเพลงดังอย่างเพลงดังมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงหนุ่มพเนจรค่ะ

เพราะว่าในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ

พร้อมขนเพลงฮิตไปโชว์ตลอด สาม ชั่วโมงเต็ม

คุณฮิวโก้คุณ เป้นะครับ
ผมคิดว่า นอกจาก ที่เห็นกันอยู่ก็ยังมี มีแขกนะครับ
มีเพื่อนพี่น้องก็ไม่ใช่เพิ่งมา

ก็ มี คอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ก็ทั้งคุณเป้คุณฮิวโก้ก็มา
ก็เป็นแขก จะเรียกว่าแขกประจำบ้านก็

โอ้โหแกแข็งแรงมากเลยนะคะคุณผู้ชม

เป้บอกว่าโอ้โหพี่ผมดีใจมากเลยนะคะ

แล้วก็ยกนางหาเป็นไอดอลในการทำเพลงด้วยค่ะ

จะแต่งเพลงไปจนกว่าจะไม่มีแรง

อัปเดตอัลบั้มใหม่นะคะที่เตรียมปล่อยเรื่องราวความรัก

เป้อันนี้มันหยิบประสบการณ์ความรักครั้งล่าสุด

แล้วก็แต่งเติมเข้าไปให้มันสนุกสนานอะไรอย่างนี้ครับ

ผมมีเพลงที่ผมแต่งไว้แล้วมันยังไม่ได้ออก
ถ้าถ้ามือขาดถ้าร้องเพลงไม่ได้

ต้องทำเพลงที่มีให้หมดก่อน

เป้ผ่านไปอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นผู้ชายในอุดมคติของสาว

ใช่ค่ะเรามาฟังความรู้สึกของพี่ฮิวโก้หน่อย
ที่ถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาตินี่

การบันเทิงของเรามีข่าวคนดังแยกทางกัน

ก็ถูกเอามาแชร์ว่อนโลกโซเชียลเลย

ไร้หนวดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเอานะทำเอาภรรยาอย่างพี่ฮาน่าถึงกับออกอาการห่วงกันเลยทีเดียวงานนี้พี่ฮิวโก้จะว่ายังไงลองไปฟังดูค่ะ เฉพาะกิจ ใช่เพราะเพลงมันเก่ามากครับสมัยก่อนเขาไม่ให้เล่นดนตรีแบบไว้หนวด มันเป็นลุคที่เหมาะกันกับ
ไว้เคราอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่กับผมทุกวันนะครับเขาเลยผมก็ไม่ได้ เขาเขา
ก็เขาก็โพสต์อะไรของเขาไปเรื่อยรู้สึกแปลกใจเหมือนเดิมนะครับว่า
สิ่งที่สิ่งที่พูดไปคราวนั้นใครๆก็รู้กันคุณต้องการ
ร้องคนหนึ่งเพื่อมาสอนคุณธรรมขั้นพื้นต่ำกับคุณ
ผมว่าก็เป็นห่วงสังคมนิดนึงนะ

มันก็ ปกติสามัญชนเขาก็คิดได้ครับ

สถานที่แห่งเมียผมคนเดียว

คือต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นพื้นฐาน

อันนี้คือสิ่งที่พี่ฮิวโก้พูดออกมา

เราชื่นชมพี่ฮิวโก้จริงในทุกการตอบคำถามเลย
แต่จริงมันได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะ

ของการใช้ชีวิตคู่หรือว่าการครองรัก
รักใครสักคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน

เรื่องง่ายธรรมดาธรรมดาทำไมต้องยกเป็นระดับโลกได้เลย

เป็นคำตอบที่เฉียบพูดได้เลยคำเดียวเฉียบ

เพราะว่าขอเป็นสามีฮาน่าคนเดียว

อิจฉาพี่ฮาน่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วจ้า